เป็นคลิปที่ชายวัยรุ่นบังคับให้ผู้หญิงกราบเท้า

เหตุการณ์นี้ค่ะถูกระบุว่าคนที่บังคับให้ผู้หญิงมากราบเท้า
เป็นลูกอบตณจุดจุดหนึ่งครับ
ส่วนปัญหาเกิดจากเรื่องของแชร์
เดี๋ยวรายละเอียดเล่าให้ฟังแต่ให้คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ มึงมากราบตีนกูดิ

เขาไลฟ์อยู่ประมาณสักแปดนาทีกว่านะ

ลักษณะนอกจากจะพูดจาข่มขู่

เกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาพ่อแม่มึงสอนไหม

ชื่อนางสาวเอเป็นนามสมมติเนี่ยนะคะที่ เขา เอาเรื่องแชร์ไป พูดคุยจนทำให้ เกิดผล กระทบกับครอบครัวเขาแล้วเนี่ย มันมีช่วงที่เขาบังคับให้ กราบเท้าด้วย แล้วเขาก็กราบจริงๆนะน่ะนางสาว เอน่ะเขา กราบลงใกล้ๆ เลยเนี่ยนะคะ นิสัยชาวบ้านอย่าใช้กูไม่ ชอบไอ้ กูเพื่อนมึงเหรอกูเพื่อนมึงไหมครับ พ่อกูเพื่อนแม่มึงไหมนี่นี่ ชื่อมึงชื่อ
แล้วคลิปนี้มันเป็นไลฟ์ไงไลฟ์มันก็ถูกถูกแชร์ต่อต่อต่อต่อ

ใช่ค่ะแล้วก็ถูกระบุว่าผู้ชายที่สวมเสื้อสีเขียว
ที่บังคับให้คนกราบเท้าเนี่ยจังหวะนี้กราบลงจริงกราบลงแทบเท้าเลย

ใช่ถูกระบุว่าเป็นลูกชายนายกอบตอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
คนที่เขาแชร์เขาบอกว่าช่วยแชร์ต่อหน่อยสิบอกเบอร์นะ
ทำไมลูกชายอบตคนนี้กลางจังเก่งจัง
มีคนโกงแชร์เข้าไปหลักสิบล้าน
หลักสิบล้านแล้วคนโกงแชร์นั้นมอบตัวแล้วนะ
แต่ดันไปคุยกันกับลูกชายอบตคือนายคนนี้
แล้วเหมือนผู้หญิงคนนั้นนางเอเขารู้ว่า
เอ้าทำไมคนโกงแชร์คนนั้นถึงไปคุยกับลูกอบต.

แล้วก็มีการทักแชทกันไปคุยกันกับเพื่อนของลูกชายนายกอบตด้วย
แล้วเพื่อนดันคอปข้อความที่นาง นางเอเนี่ย คุยกันเนี่ย กูเพื่อนมึง ไหม
ไปส่งให้กับผู้ชาย คนนี้ นะฮะ พ่อเพื่อนแม่มึงไหม
ผู้ชายคนนี้ก็เลยเหมือนโมโหเข้าใจผิดว่าถูกถูกกล่าวหา
ทั้งตัวเองและครอบครัวว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโกงแชร์ ค่ะ
ก็เลยเรียกนางสาวเอกับพ่อแม่มาเคลียร์กัน

เคลียร์แทนพ่อ เคลียร์ แทน ครอบครัว แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ครับ

ไหนถูกระบุว่าเป็นลูกชายอบตจริงไหมล่ะ

ไปถามนายกอบตคนดังกล่าวนะคะ
ทราบชื่อนายสุรชัยทนสิง
นายกอบตหัวว่าอำเภอ ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีทำไม
สรุปแล้วยอมรับนะยอมรับว่าชายที่สวมเสื้อสีเขียวในคลิปเนี่ย

และพอคลิปมันเผยแพร่ออกไปได้กล่าว ตักเตือน ลูกชาย ไปเรียบร้อยแล้ว ดูแลลูกดีๆนะ
แล้วก็ถามที่มาที่ไปนะคะ
ลูกชายก็บอกว่ามันมีการด่ากันไปกันมาในเฟซบุ๊กน่ะ
ระหว่างลูกชายตัวเองกับผู้หญิงคนนี้ที่เรียกมากราบเท้า
และสุดท้ายเนี่ยภาพที่มันเกิดขึ้นเป็นช่วงที่เรียกผู้หญิงคนนี้มาพูดคุยมาเคลียร์ถึงเรื่องราวดังกล่าว
คุณพ่อ ยืนยัน ว่าตัว เองเนี่ย แม้ว่าจะถูกอ้าง ถึงใน เฟซบุ๊กไลฟ์ เนี่ยนะคะ ต่อไปกูจะไม่ให้มึงดู ไฟกู แล้ว นะ ต่อไป กูจะไม่ให้มึ
แต่ก็ไม่ได้เป็นคนสนับสนุนสิ่งที่ลูกชายทำลงไปนะไม่ได้ไปบอกลูกชายให้ทำเนี่ย
ฝากขอโทษผู้หญิงคนนั้นด้วยที่มากราบเท้าที่ ถูกเรียก มาข่มขู่แบบนี้นะคะบอกไว้แล้วนะ
เบื้องต้นมีการพูดคุยเคลียร์ ทำความเข้าใจกันแล้วเขาบอกแบบนี้
คือเขาอะนะพอเขาไลฟ์แบบนี้ไปต้องบอกว่าทัวร์ลง คนไปเม้นด่ากันแบบโอ้โหทั้งเฟส
ใช่ออกมาขอโทษนะคะและเป็นคลิปด้วยนะถ่ายหน้าใกล้ด้วยนะคะ
และเขาขอโทษใช้คำว่าขอโทษเนี่ยสิบสองครั้ง

เออแล้วมีน้ำตาคลอเบ้าด้วย เอออะไปดูไปดูครับ ผมผมเหนื่อย ผมขอโทษสังคมครับ ที่ผมไลฟ์วันนั้นไป
ให้เด็กผู้หญิงคนนั้นกราบเท้า

สู้ต่อไปช่วยเหลือคนต่อไป

ไงต่อไป แล้วสังคมว่ายังไงล่ะเนาะ เอาเถอะ

คือการให้อภัยลองสักครั้งไหม
ทำอะไรก็มีสติแล้วกันเนอะ